เราส่งน้องดุดดิวนะคะไปกองละครเรื่องใหม่

โดยภูมิกับมืออาชีพพี่หนุ่มอัตภพรตั้งแต่วันฟิตติ้งเลย
ม่วนซื่นสนุกสนานขนาดไหนนะคะ

เกะกะกองไทย
คุณผู้ชมอยู่ไหนนะ คุณผู้ชมอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน

วันนี้อยู่กับดิวนะคะ แล้วก็ช่วงของเกะกะกองถ่ายค่ะ
วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาเกะกะกันที่การ fitting ละครเรื่องแก๊งป่วนสืบข่าว

เป็นแก๊งป่วนไม่รู้ว่าใครเป็นแก๊งสืบข่าว
เพราะฉะนั้นเราต้องมาหาคำตอบพร้อมๆกัน

นี่ ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ

ตอนนี้นักแสดงเขากำลังปรับลุคกันอยู่
มีใครเนี่ยโอ้โหเสียงหัวเราะสนั่นมาก

มาเลยจ้า

โอ้โห อะคนนี้
นี่เตรียมแล้วนะ มีแว่นขยายด้วยนะ
นี่ บอกก่อนว่า ปกติอะไม่ใส่เลยนะ ไม่ใส่แบบบิกินี่ไม่ใส่อะไรเลยเออ อืม

ใช่แต่ในเรื่องก็จะมีแบบปลอมตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือเหมือนมีภารกิจมี mission ให้สมกับเป็นแก๊งป่วนสืบข่าว ถูกต้องค่ะ
นี่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอีกลุคนึงที่จะได้เห็นคุณผู้ชม ต้องตามดูเลยนะ
ต้องตามดูนะคะ
มิชินเชิญทางนี้หน่อยค่ะกับช่วงเกะกะกองถ่ายกับช่วงเกะกะกองถ่ายนะคะ
คุณผู้ชมคือถ้าอยู่มันตั้งแต่แรกเนี่ย

วันนี้พี่ชินรับบทหลายบทบาทมาก

เป็นคนบ้าแหละครับเพราะว่าทำได้ทุกอย่างฮะ

ก็ตำรวจขึมๆ เท่ๆใช่ ไหมเพราะว่า เคยเป็นตำรวจ อ่า ฮะ อืมอืม อื
เป็นนักข่าวสืบสวนใช่ ไหมฮะจนมาเป็นนักข่าวสืบสวนอ่าฮะ
เราต้องปลอมตัว ต้องปลอมตัวเอ่อ อ่าอ่า กลัวผีกลัวคนจะมาทำร้ายอวัยวะเราครับก็ หลายแบบมากฮะพอเป็นพี่หนุ่ม ติดต่อมา อะไรอย่างเงี้ยบอกเอออยากให้ชินมาเล่นอะไรเงี้ยอือหือ อือหือ

ปกติเอางี้ผมคิดว่าพี่หนุ่มน่าจะเลือกบทดีๆให้ผม
คือผมผมมีความคิดอย่างนี้นะว่าเออพี่หนุ่มเขารักเรา
แล้วก็แบบเลือกบทอะไรที่เราออกมาแล้วเราน่าจะดูดี

ผมก็เลยคิดว่าเออเฮ้ยมาก็เป็นนักข่าวเฮ้ยเป็นตำรวจอะไรเงี้ย เออ อ่าอ่า อ่า

กูมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่ มาถึงซีนแรก

ไข่เตะไข่ นี่คืออันแรกที่ถ่ายเลย

เล่นบทกับพี่หนุ่มเนี่ยก็เครียดมาแล้วครับ

ก็เลยมาเจอบท comedy บ้างก็น่าจะ สนุกน่าจะสนุกนะ ค่ะ

ค่ะ เอ้ย กดยาก วัยรุ่น วาย ทู เค พี่หนุ่มสวัสดีครับ